คือระหว่างที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายชาวบ้าน
ในพื้นที่จังหวัดชุมพรบอกว่าไปพบสัญญาณพลุไฟยิงขอความช่วยเหลือ
ทำให้มีความหวังว่าจะพบกำลังพลที่รอดชีวิตเพิ่มเติมอีกหรือไม่
เป็นลักษณะของการพบสัญญาณพลุไฟยิงขอความช่วยเหลือมาจากเกาะไข่นะคะ
ซึ่งทางกองทัพเรือก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง เราก็เลยไปตรวจสอบความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ
กลุ่มคนรักบางสะพานโพสต์เฟซบุ๊คค่ะบอกว่าชาวบ้านแจ้งว่ามีคนเห็นพลุไฟ
ที่เกาะไข่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
และเรือหลวงที่ช่วยค้นหาก็เห็นด้วยเหมือนกันก็เลยส่งกำลังพลเข้าตรวจสอบวันนี้นะคะ
พี่น้องแถบประทิวก็ช่วยกันค้นหาแต่ต้องระมัดระวังคลื่นลมด้วย
พิกัดพลุไฟก็คือเกาะไข่อำเภอประทิวสี่ทุ่มยี่สิบสี่ธันวาคม
อย่างที่บอกคุณผู้ชมทุกคนมีความหวังมากนะคะว่าอาจจะพบผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมบนเกาะไข่หรือเปล่า
เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราไปที่จังหวัดชุมพรค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์มูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์
และทีมธิติการร่วมปฏิบัติภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายที่เกาะไข่
ทีมกู้ภัยเริ่มออกปฏิบัติการค้นหาตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
เน้นไปที่เกาะไข่และรอบๆเกาะนะคะระยะทางสองไมล์ทะเลหรือสี่กิโลเมตร
ก็จะมีเจสสกีห้าลำเรือเร็วหนึ่งลำขับเรือรอบเกาะไข่
นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังปูพรมเดินเท้าขึ้นไปบนเกาะไข่ด้วยค่ะ
เพราะว่ามีเบาะแสว่าคืนวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสี่ทุ่ม
มีคนจุดพลุแฟร์ขอความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ก็เดินเท้าปูพรมค้นหาทั้งเกาะนะคะ
แต่จากข้อมูลทราบว่าเกาะไข่เป็นเกาะที่ไม่มีคนอยู่
เป็นเกาะที่อยู่ระหว่างร่องน้ำการเดินเรือ
อาจจะมีชาวประมงไปหยุดพักเรือบ้าง
ส่วนใหญ่ถ้าหากพบร่างผู้เสียชีวิตในช่วงมรสุมที่ผ่านมา
ก็มักจะมาติดที่เกาะไข่เป็นประจำ
เพราะว่าเป็นเกาะที่อยู่ระหว่างร่องน้ำนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินสำรวจค้นหาบนเกาะไข่
นกหวีดเสียงดังนะคะเป็นการส่งสัญญาณ

ได้ยินเสียงนกหวีดก็อาจจะทำให้รู้ว่ามีคนมาช่วยแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูช่วงเวลาตรงนี้นิดนึงค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ตะวันตกของเกาะนะครับ

ตอนนี้ยังไม่พบสิ่งใดที่คาดว่าน่าจะเป็นสิ่งของจากเรือหรือผู้สูญหายนะครับ
พบเพียงแกลลอนน้ำมัน
ไม่น่าจะเกิด มากลอยเกยนะครับ
ก็ให้ทำการส่งเสียงหรือร้องเรียกตะโกนเป่านกหวีด เผื่อมีใครได้ยินหรืออยู่บนเกาะนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะไปเจอ ร่อง รอยการ เข้าไปสำรวจ พื้นที่บนเกาะไข่เป็นรอย เท้าคนเดิน ตอนนี้ผมกับ บัดดี้นะครับก็กำลัง
มีร่องรอยการหักกิ่งไม้ถูกตัดด้วยของมีคมคล้ายกับการทำสัญลักษณ์บ่งบอกค่ะ
คือคนเดินป่าเขาจะรู้กันนะคะวิธีการทำสัญลักษณ์ต่าง คือพื้นที่บนเกาะจะเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็เป็นทางลาดชันนะคะ ครับ
ทำให้ยากต่อการเข้าไปสำรวจในจุดที่อยู่ในป่าลึก
อันนี้เป็น อันนี้เป็นรอยใหม่นะครับ เราไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าว่าเป็นทีมสำรวจนะครับ
หรือว่าเป็นผู้ที่ดำรงชีพจากการเกิดการเรือล่มนะครับ
การฟันลักษณะนี้นะครับนี่ครับยังเป็นรอยสดใหม่แล้วมีดมีความคมมากครับ
เป็นคนที่ถือนะครับ ถ้าถือเข้าไปเนี่ยจะเป็นคนถนัดมีดมือขวานะครับ
วางลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นการ แกะรอยนะครับจะบอกว่าเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ
เนี่ยค่ะคล้ายกับการทำสัญลักษณ์บอกเอาไว้รอยยังสดใหม่รอยตัดคมด้วย
รอยคมเนี่ยชี้ไปว่าเดินขึ้นไปทางไหน
นี่นะคะทีมข่าวก็ถามทั้งกู้ภัยค่ะบอกว่าจากการสำรวจบนเกาะไข่เนี่ย
เขาก็บอกว่ามันมีลักษณะร่องรอยของมีคมตัดกิ่งไม้ มีรอยนั่งของคน
คือก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นมาบนเกาะก่อนหน้านี้หรือเป็นชาวประมง
หรืออาจจะเป็นผู้สูญหายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางก็ได้
คือทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดค่ะ ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง ครับ
ยังมีผู้สูญหายอีกสิบเอ็ดคนนะฮะกำลัง

ขอให้มีปฏิหารเกิดขึ้นหน่อยเถอะ
ท่านผู้ชมครับพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่ง
บอกเรื่องของพลุที่เจอเช่นกันนะครับยืนยันว่าแสงดังกล่าวไม่ใช่แสงจากพลุไฟนะฮะ
ซึ่งคนที่พบเนี่ยคือผู้บังคับการของเรือหลวงนราธิวาสเป็นแสงจากพลุแฟร์นะฮะ
ซึ่งมีลักษณะคล้ายปืนถูกยิงขึ้นระหว่างเกาะไข่กับเกาะจราเข้ ทิศทางของแสงพุ่งไปทางเรือหลวงนราธิวาส
โดยแสงนี้ถูกยิง ยี่สิบสี่ ธันวาคม วันนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปที่เกาะดังกล่าวแล้ว
ปรากฏว่าไม่เจอใครนะครับไม่มีซากพลุแฟร์ให้เห็นเลย
จึงไม่ยืนยันว่าเป็นการยิงจากกำลังพลที่ศูนย์หายหรือไม่
เพราะอุปกรณ์ดังกล่าวสามารถพบเห็นและสามารถมีใช้ได้
เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ง่าย แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นพลุแฟร์ชนิดไหนนะครับ
โดยแฟร์ที่กำลังพูดถึงเป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
ต้องเปล่งแสงได้ยาวนาน ห้าถึงสิบ นาที เป็นเวลาที่นานกว่าพลุทั่วไป
และแสงจะหายไปก็ต่อเมื่อทิศทางของแสงเนี่ยร่วงลงสู่ผิวน้ำหรือว่าผืนดิน
ไม่เจอเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ท้อนะครับผมก็ยังต้องต้องดำเนินการ

ส่วนจุดบริเวณที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงกลางทะเลที่บาง
สะพานประจวบคิริขันนะฮะ พื้นทะเลท้องทะเลตรงนั้นเนี่ย เจ้าหน้า
ที่นำทุ่นเนี่ยไปวางเป็นสัญลักษณ์กันพื้นที่เอาไว้นะฮะแต่มัน
มีกรณีที่ทางชาวประมงเนี่ยไปตัดทุ่นที่วางเอาไว้นะครับทาง
ทัพเรือบอกว่าได้ประสานไปยังประธานกลุ่มของชาวประมงใน
พื้นที่แล้วว่าพื้นที่ดังกล่าวยังกันเป็นพื้นที่ปฏิบัติงาน
อยู่เพื่อจะได้ สะดวกต่อการที่จะไปดูเรื่องของซากเรือที่
อยู่ใต้ท้องทะเลนะครับ ค่ะต้องส่งกำลังใจนะคะสำหรับการค้นหาผู้ที่สูญ